เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตีสามเก้านาทีของวันก่อน
แต่ว่าเราก็เกาะติดกันมาจนถึงล่าสุดตอนนี้แต่ขอย้อนกลับไปตอนห้าทุ่มสี่สิบ
ค่ะ ห้าทุ่มสี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะคือทางด้านของหน่วยกู้ภัยดับเพลิงก็พยายามจะฉีดโฟมฉีดน้ำหล่อเลี้ยง
จนห้าทุ่มสี่สิบเรามีการได้รับแจ้งมาจากปภว่าเขาสามารถบุกเข้าไป
แล้วก็ไปปิดวาวด้วยมือนะ

ตอนห้าทุ่มสี่สิบเนี่ยเพลิงมันสงบเห็นไหมฮะ
เพลิงดับมาแล้วทุกอย่างมืดหมดแล้ว
ก็ยังฉีดโฟมฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไม่มีเปลวเพลิงแล้วนะฮะเพราะว่าสามารถไป
ปิดวาวของถังการ์ดได้แล้วนะ

แล้วก็เหมือนมีการถอนกำลังถอนรถต่างออกมา
สักพักหนึ่งเที่ยงคืนสิบเก้านาที

เพราะว่าคอโฟมันไปปิดทับด้านบนแต่ข้างล่างเนี่ยมันยังมีความร้อนอยู่นี่ฮะ

ตอนแรกคนก็โอ้โหตกอกตกใจกันใหญ่

ทำให้ไม่มีอุปกรณ์ในการไปควบคุมเพลิงตรงนั้น

ไฟมันก็ประทุขึ้นมาอีกเป็นรอบที่สองอีกครั้งหนึ่งเท่านี้
ตอนแรกเนี่ยสูงไม่มากสักเมตรกว่าหลังมาตอนใกล้ๆตีหนึ่งเนี่ยมันสูงเท่าตึกสามชั้น ค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นตอนนี้หลายคนเริ่มกังวล
มันจะระเบิดหรือเปล่านะฮะหลังจากนั้นเนี่ยตีหนึ่งห้านาทีครับในอำเภอบางพลีมาดู
คนก็ประเมินว่าโอ้โหมันจะเอาอยู่หรือเปล่าไฟมันกลับขึ้นมาอีกนะฮะแล้วไม่รู้ว่าการฉีดโฟมเข้าไปเพียงพอหรือเปล่าก็มีการประสานรถโฟมเข้ามาเพิ่ม
ทั้งหน่วยงานของรัฐรวมทั้งเอกชนด้วย
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนจะวิกฤตขึ้น

สักพักหนึ่งฮะร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า

นักข่าวแล้วก็ก่อติดเนี่ยคุณวิมลวันก็รายงานเข้ามานะ
เขาก็ไปตรวจเยี่ยมศูนย์อพยพแล้วก็ไปสั่งการ
ตอนที่มาเนี่ยสั่งการให้เอารถ
ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาของปภเข้าไปหล่อเลี้ยง

บุกไปเอาตัวของผู้จัดการโรงงานเนี่ยมาให้ได้ ดำเนินการตามกฎหมายให้ได้แล้วให้เขาเอา
หรือว่าพิมพ์เขียวแปลนของโรงงานมาให้ได้เพราะอะไรเพราะว่าหน่วยดับเพลิงหน่วยกู้ภัยเขาทำงานเหมือนคนตาบอดไม่มีแปลนพิมพ์เขียวของโรงงาน
ก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอย่างไรก็เลยให้ตำรวจเนี่ยไปเอาตัวมา
แต่เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะมาหรือเปล่า
หลังจากนั้นตีหนึ่งสิบแปดนาทีรถดับเพลิงก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
ฉีดโฟมแล้วก็เข้าไปช่วยระงับเหตุให้มันบรรเทาลงไปครับ
อาสากู้ภัยจากพื้นที่ก็รายงานเข้ามาว่าไฟมันยังปะทุที่บ่อเดิม
แต่ว่ามันก็กำจัดวงให้มันแคบลง
แต่ว่าโฟมไม่พอต้องระดมเอาโฟมไปอุดเอาไว้ที่บ่อหล่อเลี้ยงเอาไว้
เพราะว่าโฟมเดิมมันถูกความร้อนมันก็เสื่อมสภาพลงไป
ความสูงของเพลิงที่มันไหม้ค่อยแรงขึ้นแรงขึ้น
เหมือนสถานการณ์จะกลับไปสู่ช่วงสักประมาณสามทุ่มที่มันเกิดเหตุเพลิงมันประทุขึ้นมา
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสักตีหนึ่งครึ่งเองนะฮะร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเอง
แล้วก็ท่านผู้ว่าก็ให้ตำรวจอย่างที่บอกไปว่าพยายามจะเร่งเอาพิมพ์เขียวมาให้ได้
ไม่งั้นก็ไม่รู้จะทำงานกันต่อไปอย่างไร
แล้วมองดูเนี่ยกลุ่มควันมันก็ยังคงปะทุขึ้นมาอาจจะเบาลงไปบ้างตอนตีหนึ่งครึ่งนะฮะ
แล้ว ก็มีการเข้าไปสั่งการโดยตรงจากร้อยเอกธรรมนัฐเองนะ
ว่าให้มีเอารถเข้าไปเข้าไปเร่งฉีดน้ำควบคุมเพลิงให้ได้
และตอนตีสองครับเจ้าของโรงงานผู้จัดการโรงงานวิศวกรโรงงาน
เขาบอกว่าไม่ให้ความร่วมมือเลยไม่ เอาพิมพ์เขียวมาให้เราก็รออยู่ทั้งคืนนะนะ ค่ะ
แล้วก็หายตัวไปนะฮะยอมรับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนตีสองเนี่ยยังไว้วางใจไม่ได้
เราก็ก่อติดเรื่อยมาเรื่อยมาจนถึงสักประมาณตีสองสี่สิบนะฮะ
มีบรรยายงานว่าสารเคมีใต้ดินมันเกิดความร้อนตลอดจนกระทั่งทำให้โฟมที่ฉีดกรบเอาไว้มันถูกความร้อน
แล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่
คือต้องใช้อุปกรณ์ผสมโฟมกับน้ำให้โฟมมีความเข้มข้นเพียงพอ
เพื่อฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้โฟมมีความหนาแน่นเพียงพอ
ขณะที่วิธีการทำเนี่ยนะฮะก็คือการฉีดโฟมกับน้ำแยกกันแล้วก็ใช้พัดลมเป่าเข้าไป
เหมือนมีการตีผงซักฟอกคุณผู้ชม
ความเข้มข้นของโฟมก็ ทำให้มันเข้าไปช่วย
ก็มีเจ้าหน้าที่เขาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าไปมันก็มีการเปลี่ยนยุทธวิธีต่างเพื่อลองดูว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า
หลังจากนั้นตีสามก็ถือว่าครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
เหตุการณ์นี้ผู้เชี่ยวชาญของปรตทเองเขาบอกว่าก็เข้าไปสนับสนุนเรื่องโฟม
แล้วก็แนะนำให้เจ้าหน้าที่แล้วก็กำลังพลลุยเข้าไปจุดด้านในนำถังโฟมเข้าไปฉีดโฟมเข้าไปอัดและกลบให้มันแน่น
แต่ว่าการลุยเข้าไปมันค่อนข้างจะยากแล้วก็มีอุปสรรคพอสมควร
เนื่องจากว่าใกล้ๆสักตีสามมีฝนตกแถวบางนาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เข้าไปยังพื้นที่ที่โรงงานตั้งอยู่นะ
ฝนไม่ได้เป็นอุปสรรคแล้วก็เหตุการณ์ก็เริ่มสงบลงเป็นข่าวดีตอนสักประมาณเกือบเกือบตีสี่ที่ผ่านมาว่าสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในวงจำกัดแล้วนะครับ